คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของงูกันบ้างนะครับ
เพราะว่ายังหน้าฝนอยู่นะงูก็เข้าบ้านนะ

พื้นที่แรกไปที่จังหวัดตรังนะครับไปเจอลูกงูเห่า
ส่วนอีกที่หนึ่งไปเจองูเหลือมขนาดใหญ่
นอนรอกินไก่อย่างใจเย็นสบายเลยที่ฉะเชิงเซา
ไปตรวจสอบพื้นที่นี้กันนะครับที่ฉะเชิงเซากันก่อน

นำอุปกรณ์ไปช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่คุณ
สามเมตรห้าสิบเซนติเมตรสามเมตรครึ่งอะคุณนี่
นอนขดตัวสบายอยู่เลยนะฮะ
เพราะว่าทางด้านของเจ้าของบ้านก็คือคุณอาบุญลือเสวกอนันต์นะครับ
ก็ไปพบว่างูนอนขดอยู่ในเล้าไก่อยู่เลย
หลังจากมีฝนตกก็ได้ยินเสียงไก่ร้องผิดปกติ
จึงรีบเดินออกไปดูที่เล้าก่อนจะพบว่าไก่เนี่ย
ต่างตกอยู่ในอาการที่ตกใจ

เพราะว่าเจองูเหลือมขนาดใหญ่นอนขดตัวอยู่บนที่นอนไก่

นอนนิ่ง นะฮะนอนนิ่งรัดเลยนะครับ
แต่ว่าเจ้าของไก่มาเห็นซะก่อนนะครับ
ไก่ทั้งหลายแหล่จึงบอกว่าโอ้ฉันรอดตายแล้ว

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาจับแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
จากตัวใหญ่แบบนี้ สามเมตรห้าสิบ
ไปดูตัวเล็กจิ๋วกันบ้างไหมคุณที่จังหวัดตรัง

เป็นลูกงูเห่าความยาว สามสิบ เซนติเมตรฟุตหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็ซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่งในตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง

ระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่ผมเกลียดตัวเล็กนะ
เขาหายาก เออเขาหายากเขายิ่งหายไป
แล้วก็ยิ่งเป็นงูเห่ามีพิษแบบนี้นะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะเข้าไปจับปรากฏว่างูส่งเสียงขู่นะ
ตัวเล็กกับขู่หนักเลยนะฮะแล้วก็แผ่แม่เบี้ยตลอดเวลา
แต่สุดท้ายก็สามารถใช้บ่วงเชือกคล้องคองูไว้ได้นะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าสามวันก่อนมีงูเห่าขนาดใหญ่เข้ามาในบ้าน
ก่อนจะเลื้อยออกไปก็เชื่อว่าน่าจะมาทิ้งลูกไว้แบบนี้
โอ้โหจึงไม่สบายใจนะครับ
เพราะว่ากลัวจะมีรังงูอยู่ในบ้านทีนี้ก็ต้องดูต่อไปล่ะคุณ
เพราะว่าไม่รู้เขาออกมากี่ตัวเนี่ยนะครับ